คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ถูกพูดถึงกันเช้าวันนี้นะคะ

นายปฏิพัฒน์จันโอชา
บุตรชายคนที่สองของพลเอกปรีชาจันโอชา

ให้บรรจุเป็นทหารยศตอนนี้ก็คือว่าที่ร้อยตรี
ว่าการบรรจุในครั้งนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ขั้นตอนถูกต้องหรือไม่
หรือเรื่องนี้เป็นกรณีระบบอุปถัมภ์
นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ได้เข้ายื่นหนังสือนะคะถึงประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ให้ตรวจสอบพลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหมและสมาชิกสนช ที่ลงนามอนุมัติ
ให้นายปฏิพัฒน์จันโอชา บุตรชายเข้าเป็นนายทหารปฏิบัติการกิจการพลเรือน สังกัดกองทัพภาคที่ สาม
ว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดค่ะ เช่นความผิดในกรณีทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่
หรืออาจจะขัดหรือแย้งต่อระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยประมวลจริยธรรมปี สองพันห้าร้อย
รวมถึงได้ยื่นร้องต่อคณะกรรมการผู้ตรวจการแผ่นดิน และกรรมาธิการว่าด้วยจริยธรรมของสนช ให้ตรวจสอบในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
พร้อมทั้งเห็นว่าคอสช ยึดอำนาจมาจากนักการเมือง เพราะประพฤติมิชอบจนนำไปสู่ความขัดแย้ง
ดังนั้นจึงไม่ควรว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง และเรียกร้องให้นายปฏิพัฒน์ที่เป็นหลานนายกรัฐมนตรี
ออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการลาออกเพื่อลดกระแสกดดันของสังคมด้วย
เพราะว่ามีภาพหลุดเป็นกรณีหนังสือคำสั่งคือหนังสือคำสั่งเนี่ยลงนามโดยพลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหมด้วย
ซึ่งก็เป็นพ่อพ่อ ลงนามแต่งตั้งลูกบรรจุลูกในลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาก็เลยมีการยื่นเรื่องให้ตรวจสอบนะคะอืม
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจประธานกรรมการปปชบอกว่าเมื่อมีคนยื่นเรื่องเข้าไปก็เป็นหน้าที่ของปปชที่ต้องตรวจสอบ
ก็จะมีการตรวจสอบไปตามขั้นตอนแต่ว่าตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าผิดระเบียบหรือไม่
พลเอกปรีชาจันโอชาปลัดกระทรวงกลาโหมออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อวานนี้นะคะ
บอกว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ร่วมลงนามอนุมัติจริง
ซึ่งก็ได้รับมอบอำนาจจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนและระเบียบ
มีคณะกรรมการคัดเลือกพิจารณาคุณสมบัติและการศึกษาถูกต้อง
นายกรัฐมนตรีก็รับทราบแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร
ดังนั้นหลังจากนี้ลูกชายก็จะต้องไปรายงานตัวก็จะต้องเข้าทำงานตามระเบียบ
ตามหลักเกณฑ์ตามขั้นตอนทุกอย่างเชื่อว่าการถูกโจมตี
ไม่เกี่ยวข้องกับที่ตัวเองเป็นน้องชายของนายกรัฐมนตรี
ไม่เกี่ยวข้องกับนามสกุลจันโอชา
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณออกมายืนยันค่ะ
ว่าการแต่งตั้งเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ที่จะรับใครเข้าได้ทันที
จะมีการพิจารณาจากตำแหน่งที่ว่าง
และความสามารถพิเศษที่จะเข้ารับการบรรจุในตำแหน่งนั้นๆ
จากการตรวจสอบพบว่านายปฏิพัฒน์มีคุณสมบัติครบถ้วน
ผ่านการตรวจสุขภาพไม่มีคดีความ
แล้วก็การรับเข้าบรรจุไม่จำเป็นต้องเปิดสอบเสมอไป

คนที่เข้ามาทำงานเป็นทหารในบางตำแหน่งก็ต้องร้องขอให้เขาเข้ามาด้วยนะ
เพราะว่าไม่มีคนต้องการมาเป็นทหาร
ส่วนเอกสารราชการอย่างที่บอกว่ามีหลุดออกไปเนี่ยนะคะ
พลเอกประวิทย์บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดา
เพราะว่าเอกสารที่หลุดออกไปไม่ได้เป็นเอกสารอะไรที่ลับมาก
เอกสารลับหลุดออกไปเนี่ยก็มีอยู่บ่อยๆ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะคะว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้
มีลูกสาวลูกชายของนายทหารที่สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศทั้งในและนอกราชการ
จบปริญญาตรีแล้วเข้าเป็นทหารกันไม่น้อยนะคะคุณผู้ชม
ยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ค่ะ เช่น ลูกสาวของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ร้อยตรีหญิงจุฑาภักดิ์ศรีตบุตร
คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์สอนภาษาจีน
ที่กรมยุทธศึกษาทหารบก ร้อยโทหญิงนันทนัทจันสุวานิชลูกสาวของพลเรือเอกไกรสรจันสุวานิชอดีต
ผบทรและอดีตสมาชิกคสชปัจจุบันก็ประจำแผนกวิเทศสัมพันธ์กองการต่างประเทศกรมข่าวทหารเรือ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นนายทหารติดตามพลเรือเอกไกรสอนในช่วงที่อยู่ในตำแหน่งด้วย
นอกจากนี้ค่ะ ยังมีลูกสาวของพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรี และอดีตผบสสหรือผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ซึ่งก็คือร้อยโทหญิงฐานิสราปฏิมาประกรณ์เป็นนายทหารล่ามแผนกล่ามต่างประเทศกรมการข่าวทหาร
สังกัดศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยเข้ารับราชการในช่วงปีสุดท้ายก่อนพลเอกธนศักดิ์จะเกษียณอายุราชการ
ซึ่งก็ต้องบอกว่ากรณีนี้มีลูกชายลูกสาวนายทหารระดับสูงหลายคน ที่บรรจุเป็นทหาร ค่ะ
แต่ที่เล่าไปคุณผู้ชมลองสังเกตดูก็จะเป็นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งพิเศษมีความสามารถพิเศษเช่น ความสามารถภาษาจีน ภาษาอังกฤษหรือความ สามารถเรื่องของการสื่อสาร อืม ค่ะ อืม
ก็บรรจุเข้าไปเป็นทหารก็เลยเป็นการยกตัวอย่างให้ดูว่ามันก็มีขั้นตอนในการบรรจุไม่ได้เป็นเรื่องของการอุปถัมภ์ตามที่มีการตั้งข้อสังเกตการแต่จะอุปถัมภ์หรือไม่อย่างไรก็ต้องมีการตรวจสอบจากปปช.ด้วยนะคะ